คุณผู้ชมคงยังจำกันได้น้องมิ้นอายุสิบขวบที่เธอเคาะร้ายนะ
ถูกพลุตะไลที่จุดในงานศพเนี่ยมาตกใส่ศีรษะของน้อง
ค่ะ จำได้ ค่ะ ทั้ง ทั้งที่น้องเขา ก็อยู่ที่โรงเรียน ซึ่งกำลังรอผู้ปกครองมารับอยู่เนี่ยนะคะ ค่ะ
ล่าสุดวันนี้มีพิธีชาปนกิจศพแล้วนะคะท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของพ่อแม่
แล้วก็ญาติญาติที่มาร่วมงานกันนะคะบรรยากาศที่วัดหน้าพระธาตุในอำเภอปักธงชัย
จังหวัดนครราชศรีมาวันนี้ครอบครัวเตรียมทำพิธีชาปนกิจศพ
เด็กหญิงนัชชาสวัสดีหรือน้องมิ้นอายุสิบปีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม
โรงเรียนอาจวิทยาคาร ซึ่งตอนแรกน้องบาดเจ็บสาหัสเพราะว่าถูกพลุตะไล
ตกมาใส่ศีรษะนะคะจนกระทั่งเสียชีวิตลง สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา
นายนิรุสวัสดีและนางพัชรีช่วงจโป๊ะพ่อแม่ของน้องมิ้นรวมถึงคนในครอบครัว
เพราะก็เป็นลูกคนเดียว มีชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเดินทางมาร่วมกันแสดงความเสียใจ
ช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ ครอบครัวก็เคลื่อนศพน้องมิ้นออกจากศาลา
ยังเมนเผาศพที่ตกแต่งด้วยผ้าสีชมพูขาวเป็นสีโปรดของน้องนะคะ ระหว่างที่เคลื่อนร่างน้องมิ้นรอบเมนเผาศพ
แม่น้องมิ้นที่เป็นคนถือรูปลูกสาวเนี่ยกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ค่ะ รวมถึงญาติสนิทที่อุ้มตุ๊กตาตัวโปรดของน้องไว้
ก็นำมาวางไว้บริเวณโต๊ะที่จัดไว้ค่ะ โต๊ะนี้เนี่ยประดับด้วยดอกกุหลาบสีขาวเนี่ยนะคะ
แล้วก็สีชมพู มีรูปแล้วก็ข้อความแสดงความอาลัยถึงน้องมิ้นติดอยู่ที่บอร์ดค่ะ ช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาครอบครัวนะคะ
ก็จะนำเสื้อผ้าของใช้ของเล่นเด็กโดยเฉพาะตุ๊กตาแมวน้ำสีชมพูของน้องมิ้นเนี่ย
เตรียมเผาไปพร้อมกับร่างของน้องด้วยค่ะ ถ้าย้อนเหตุการณ์กันสักนิดที่ยังจำกันได้
น้องมิ้นเนี่ยถูกพลุตะไลที่จุดจากงานศพที่อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนเนี่ยตกลงมาใส่ศีรษะนะคะ
จนน้องบาดเจ็บสาหัสช่วงเย็นของวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมที่ผ่านมา
หลังเกิดเหตุเนี่ยน้องต้องนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะคะ
เนี่ยค่ะจังหวะที่ตกลงมาใส่น้องนะคะแล้วก็เสียชีวิตลงเมื่อสิบสามเมษายน
คนที่จุดพลุตะไลสองคนเนี่ยทางตำรวจสภ.ปักธงชัยแจ้งข้อหากระทำการโดยประมาท

ซึ่งวันนี้หนึ่งในคนที่จุดพลุตะไลก็มาบวชหน้าไฟให้กับน้องมิ้นด้วยค่ะ